ที่ก็เป็นเรื่องฮือฮากันในสังคมออนไลน์เหมือนกัน

ก็เป็นศิลปะการพ่นสีสเปรย์บนกำแพง

และผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานก็คือพระเนี่ยแหละค่ะ

ภายในกำแพงวัดบุญกัณวาส
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
ส่วนใหญ่ก็คือชื่นชมถึงความสวยงาม

เพราะปกติก็จะเจอได้ตามตึกร้างบ้าง
หรือว่าสถานที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นค่ะ

หลังจากที่ได้บวชให้ครอบครัวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็เลยเริ่มการพ่นกราฟิตี้ภายในวัดตั้งแต่วันพุธค่ะ
เพราะปกติแล้วเป็นคนชื่นชอบการพ่นสีสเปรย์เป็นศิลปะแบบนี้อยู่แล้ว
โดยตลอดระยะเวลาการบวชหนึ่งสัปดาห์
ก็คือเสาร์เนี่ยที่จะถึงเนี่ยก็คือครบกำหนดแล้ว
ตั้งใจว่าจะทำประโยชน์ให้วัดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้าไปพ่นแบบนี้ได้เหรอกำแพงวัดนะ
เรื่องนี้ไม่ได้มีการแอบพ่นหรือแต่อย่างใดนะคะ
มีการขออนุญาตแล้วขออนุญาตจากทั้งเจ้าอาวาสแล้วก็พระรูปอื่นในวัดค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ลงไปในโลกออนไลน์
ประชาชนหลายคนเลยนะคะที่เข้ามาที่วัดแห่งนี้เพื่อจะมาดู
มาดูให้เห็นกับตาแล้วก็มาถ่ายรูปด้วย
พระพรชัยกล่าวปิดท้ายบอกว่า
ตำแหน่งที่มีการพ่นลวดลายดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ติดอยู่กับโรงเรียนวัดบุญกนวาส
ซึ่งกลุ่มนักเรียนก็ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเหมือนกัน

อยากให้มีคนเข้าวัดมาถ่ายรูปกันก็ชื่นใจแล้ว
ก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งจุดดึงดูด
ที่จะทำให้ประชาชนญาติโยมเนี่ยหันหน้าเข้าวัดมากขึ้น
ก็ดีนะคะไปถ่ายรูปไปดูฝีมือของพระด้วย

ฝีมือดีนะฝีมือดีค่ะ